แต่พูดถึงเรื่องช่วงปีใหม่แบบนี้คือมันใกล้สิ้นปีแล้ว
ทุกคนก็อยากจะผ่านพ้นปีนี้ไปด้วยความสุข
ทางด้านของรัฐบาลเองก็บอกว่าจะดูแลเรื่องของมาตรการ

รวมถึงนายกรัฐมนตรีนะคะได้ออกมาอวยพรคนไทยด้วย
แล้วก็ฝากขอวอนไปยังกลุ่มคนที่คิดอยากจะสร้างความวุ่นวาย
ก่อความไม่สงบบอกว่าให้ล้มเลิกความคิดนั้นซะค่ะ
ไม่วุ่นวายต่างก็เลิกเขาเถอะนะ

เป็นคนไทยทั้งหมดขอให้ได้รับพรนะจาก
ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสมเด็จพระเจ้าบรมราชินีนาถ และ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ได้ทรงปกป้องรักษาคุ้มครอง นะให้ประชาชนคนไทยทั้งหมดนะที่มีทั้งที่เป็นคนไทย นะและพำนักอยู่ในประเทศไทยทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ความก้าวหน้าทั้งราชการและส่วนตัวนะครับตลอดไปรวมความถึง
ข่าวที่รักทุกคนด้วย น่ารักทุกคนนะ ช่วงเดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าน่ารักทุกคน
ก็แสดงว่ารักกันจริงแล้วรักกันจริงเข้าใจกันนะครับ
ส่วนทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยทางถนน
เพราะต่อให้เตรียมความพร้อมด้านเจ้าหน้าที่ที่หรือว่าถนนได้มากแค่ไหน
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนนี่แหละที่ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วก็มีวินัยในการใช้ถนนที่ดี
ดื่มไม่ขับไม่ขับรถเร็วมีน้ำใจในการใช้ถนนร่วมกันค่ะ
ทางหลวงของของในพื้นที่ถนนรองต่างๆเนี่ยก็มีการเตรียมการกันเรียบร้อยนะ
ในพื้นที่ของต่างจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัดก็จะเป็นผู้ดูแลในเรื่องนี้ด้วย

ฝ่ายพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตารักษาราชการแทนที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
ร่วมกับตำรวจภูทรภาคเจ็ดและภาคเอกชน
ร่วมกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์เตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนน
บนเส้นทางถนนพระรามสองขาล่องภาคใต้
ให้ระมัดระวังในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่มากขึ้น
เพราะว่าถนนพระรามสองก็เป็นเส้นทางสายหลักที่ประชาชนนิยมใช้เดินทางไปยังพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ค่ะ
พลตำรวจโทสุวิระบอกว่านอกจากจะเน้นเรื่องการอำนวยความสะดวกแล้วก็บังคับใช้กฎหมายแล้ว
จะนำคำสั่งของคอสชมาบังคับใช้ด้วยการยึดรถผู้ขับขี่ขณะมึนเมาค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุ ตั้งเป้าลดจำนวนครั้งของการอุบัติเหตุ ของการเกิดอุบัติเหตุ
จำนวนผู้เสียชีวิต แล้วก็บาดเจ็บในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ